ทางบ่อยเข้าไปตรวจสอบเจอ วัตถุต้องสงสัยเป็นห่อผ้าคล้ายลักษณะเป็นศพ

ผ้าห่ม อ๋อที่ที่ที่มัดอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะ อ๋อแต่มีแต่คราบเลือดมีจริง จากนั้นลูกลูกค้าไม่อยู่แล้วลูกค้าออกไปแล้วอ๋อบ่อยบ่อยจะเข้าเอ่อเจ้าที่โรงแรมจะให้ไปทำความสะอาดไปเจอพอดี ที่มัดอยู่ในห่อผ้า คราบเลือดมีจริง ลูกค้าออกไปแล้ว